วงการมวยไทยบ้านเรานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยพบผู้ที่เกี่ยวข้องที่อาจจะ นะครับติดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกันนะ ครับ
ขณะที่กรม กรมสวัสดิการทหารบกเนี่ยก็ยังต้องรอตรวจผลด้วยนะครับ ครับ
หลังจากที่สกลมวยตู้นะครับเซียนมวยรุ่นใหม่ออกมาเปิดเผยเป็นคนแรกนะครับ
ในวงการมวยว่าเขาเนี่ยเป็นโรคโควิด สิบเก้า พร้อมประกาศเตือนคนใกล้ชิดให้เฝ้าระวัง
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขของคนในวงการมวยแล้วนะครับ
พบว่ามีเซียนมวยแล้วก็ผู้สื่อข่าวป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
นะครับก็นอกจากทางสกลมวยตู้แล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งท่านที่เป็นพิธีกร นะครับก็คือ
ก่อนพบว่าสุดท้ายเนี่ยไปตรวจนะครับแล้วก็มีการโพสต์ข้อความว่าติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องหยุดงานไปก่อนในตอนนี้นะครับ
ก็คือตอนนี้ยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขก็คือเก้าคน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องรอดูว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมีการแถลงเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้หรือต่อต่อไปอย่างไรนะครับ
แต่ ที่แน่ๆนะครับมีผู้ติดเชื้อในวงการกีฬาแล้ว นะครับครับครับ
ซึ่งก็เป็นเหล่าบรรดาเซียนมวยรวมไปถึงผู้สื่อข่าวพิธีกรด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าพลตรีราชิตอรุณรังสีครับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกมีอาการป่วยนะครับ
หลังจากที่ไปร่วมงานที่สนามมวยลุมพินีในวันที่แมททิวดีนไปเป็นพิธีกรครับ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองครับรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพบกก็แถลงข่าวนะครับว่า
พลตรีราชิตเนี่ยตอนนี้ยังไม่แสดงอาการครับแต่ว่าได้เข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยแล้วก็รอผลตรวจนะครับ
ตอนนี้เนี่ยพักสังเกตอาการ สิบสี่ วัน พร้อมทั้งผู้ใกล้ชิดและทางกองทัพบกนะครับ ก็ได้มีการ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อสถานที่เสี่ยงเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ยืนยันนะครับ รอดูว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับสำหรับข่าวนี้ครับ